หลายคนหลายคนพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะเป็นเป็นวันสิ้นโลก
แล้วก็ผ่านช่วงวิกฤตแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ยังไงครับพระคุณเจ้า เจริญ
จริงๆคำทำนายเรื่องวันสิ้นโลกมีอยู่ในทุกระบบความเชื่อของมนุษย์
แต่ว่าถ้าถามในมุมมองของพระพุทธศาสนาท่านพูดไว้ไหมคำตอบก็คือพูดเหมือนกัน
ครับอืมท่านก็บอกว่าโลกเนี่ยใน ช่วงเวลาหนึ่งโลกก็จะพินาศเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าพินาศด้วยน้ำพินาศด้วยลมพินาศด้วยไฟ
ไม่ได้บอกว่าพินาศด้วยโรคระบาดนะคุณโยมนะ
ครับ เพราะฉะนั้นอาตมาว่าอย่าไปสนใจเรื่องวันสิ้นโลกเลย
มันไม่ สิ้นวันนี้พรุ่งนี้หรอกมันอีกนานแสนนานคุณโยม อืม
ตอนนี้สิ่งที่สนใจก็คือเราจะผ่านสถานการณ์วิกฤตในวันนี้พรุ่งนี้เดือนนี้ปีนี้ได้ยังไงดีกว่า
ไม่ต้อง ไปสนใจเรื่องวันสิ้นโลกนะ สนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราครับอืม
แล้วแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ อันเนี้ยดีที่สุด
อาตมาเชื่อว่ายังไงก็ตามนะ แม้สถานการณ์นี้มันจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน
แต่มันจะไม่อยู่กับเราตลอดไป
คุณ โยมเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ฝนเนี่ย จะไม่ตก ทั้งเดือน ครับ
แผ่นดินจะไม่ไหวทั้งปี พายุจะไม่กระหน่ำทั้งสัปดาห์ไหม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันหนักแค่ไหนก็ตามนะคุณโยม
มันมาแล้วมันก็ไปมันมาแล้วมันก็ไป
ไม่มีอะไรอยู่ยั้งยืนยงตลอดไป
อันนี้เป็นสัจธรรมของโลก ครับ
สัจธรรมของโลกมีอยู่ว่า
ใดๆในโลกล้วนอนิจจังคุณโยม
อิทังอนิจจัง

ดำรงอยู่ชั่วคราวในท่ามกลาง
และจะแตกดับไปในที่สุด
สถานการณ์ของโควิดก็เป็นเช่นนั้นตกอยู่ในสัจธรรมของโลกคือ

ดำรงอยู่ชั่วคราวในท่ามกลางและในที่สุด
มันก็จะอันตรธานไปจากโลก
ให้เรา ทำใจให้หนักแน่นว่า
โควิดไม่เที่ยงหรอกเดี๋ยวมันก็ไป อืม
เกิด ขึ้นได้เดี๋ยวมันก็ดับได้ครับ
ขอให้เรารักษาใจรักษาจิตวิญญาณรักษาความหวังเอาไว้
อย่าหดหู่อย่าท้อแท้อย่าเพิ่งสิ้นหวัง
เตือนตัวเองด้วยคาถากันน้ำตาไหลของพระพุทธเจ้าว่า

แปลว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเจริญพร